คุณผู้ชมฮะกรณีของคุณแตงโมนะฮะ
เราเปิดคลิปวงจรปิดกันซะหน่อยนะฮะ
เป็นคลิปวงจรปิดที่จับภาพคุณแตงโมพร้อมกับผู้จัดการเนี่ย
มาจอดรถบริเวณอู่จอดเรือ
คุณผู้ชมฮะนี่ครับ
คุณผู้ชมเห็นคุณแตงโมไหมฮะ
นี่คุณแตงโมนะฮะลงมาจากรถนะครับ
ลงมาจากรถคันนี้มากับผู้จัดการส่วนตัว
ก็คือคุณกระติกจอดไว้ที่อู่จอดเรือ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
แตงโมลงตามมา
คุณดูนะชุดของเธอเนี่ยนะฮะ
ภาพเนี่ยอาจจะไม่เห็นสีเสื้อแต่สีเสื้อเนี่ย
น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่เราเห็นว่านั่งเรือ
ก็คือสีแบบโอรสสีออกชมพูชมพูส้มเนี่ยนะครับ
แล้วก็ใส่ผ้าคลุมจากนั้นนะฮะ
กระติกซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวเดินนำ
คุณแตงโมเดินตามถือกระเป๋าเข้าไปตรงนี้นะครับ
น่าจะเป็นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะฮะ
นี่คุณผู้ชมเห็นชัดเจนเลย
ในเวลาของกล้องวงจรปิดที่ระบุเอาไว้
คือช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ
หลังจากที่ทั้งคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัว
และคุณแตงโมเดินเข้าไปแล้ว
ก็มีผู้ชายเสื้อสีดำเดินตามหลังเข้าไปอีก

ว่ากรณีนี้คุณแตงโมได้ขึ้นเรือจริงหรือเปล่า

ถามกันหมดเลยว่าคุณแตงโมขึ้นเรือจริงหรือเปล่า

แต่นี่ภาพเบาะแสหลายอย่างมันออกมาหมดแล้ว
คุณแตงโมมาที่อู่จอดเรือจริงนั่งเรือ

ถ่ายภาพกับเจ้าของร้านอาหารคือคุณพึ่ง

คือทั้งหมดทั้งมวลเท่ากับคุณแตงโมอยู่บนเรือนั้นจริง

เป็นภาพช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีของเมื่อวานนี้นะคะ
เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะรีบอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบโดยเร็วนะคะ
เกาะติดอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ